คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่โลกออนไลน์ฮะ เขาตั้งคำถามว่าอันเนี้ยตำรวจจริงหรือเปล่า เพราะถ้าดู ค่ะ อืม
จากรูปลักษณ์ในตำรวจจริงนะฮะแต่ตำรวจทำแบบนี้มันเหมาะสมเหรอทำยังไงอะ ทำไมอะ
อะไร มีผู้หญิง เขานั่งหลับอยู่เบาะหลัง ตื่นมาอีกทีมือของพี่ที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย ค่ะ
อยู่ในเสื้อน้องครับ อยู่ในเสื้อเลย อุ้ย ค่ะ
เป็นรูปถ่ายของผู้ชายหัวเกลียนนะครับสวมเสื้อโปโลสีกรมท่าข้างหลังเห็นไหม
สืบสวนนครบานแต่แต่แต่ไอ้เสื้อแบบนี้ใครก็ทำได้

ชายคนดังกล่าวเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเพราะว่าหลานสาวของเธอเนี่ยนั่งอยู่บนรถตู้ถูกชายในรูปเนี่ยนะครับ
ที่โดยสารมาด้วยเนี่ยลวนลามครับหลานสาวนั่งหลับอยู่เบาะหลังนะครับของรถตู้
คุณผู้ชม มีลูกหลานต้องขึ้นรถตู้ลองฟังข่าวนี้แล้วเอาไปเล่าไปเป็นอุทาหรณ์หน่อย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนางสาวบัวครับเป็นเจ้าของโพสต์เธอเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่หลานสาวเนี่ยนั่งรถตู้จากอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
จะมาลงเอกมัยหลานสาวนั่งเบาะหลังริมสุดนะฮะชิดกระจก ครับ
ส่วนผู้ชายหัวเกลียนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบนี้นะนั่งข้างพอเริ่มเดินทางหลานสาวหลับสิครับ
หลับพอตื่นมาอีกทีเอ้ามีมือมือใครเนี่ย ครึ่งหลับครึ่งตื่น
แต่พอลืมตาจริงจริงมือของผู้ชายหัวเกลียนเข้ามาอยู่ในเสื้อแล้วน้ำแข็ง โอ้ย
คลำอยู่บริเวณใต้หน้าอกนี่ฮะนี่เขาเล่านะครับผมเล่าตามที่เขาเล่านะฮะ
พอผู้ชายหัวเกลียนเห็นว่าหลานสาวตื่นนะก็มือออกแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
หลานสาวก็ไม่กล้าเนี่ยไม่กล้าเสียงดังนะครับเพราะกลัวว่าผู้ชายหัวเกลียน
มีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้จากนั้นหลานสาวทักแชทมาหาเธอ
แล้วเธอก็โทรประสานบอกคนขับรถตู้ แล้วคนขับรถตู้ก็จอดรถแล้วเรียกหลานสาวเนี่ยมานั่งข้างหน้ามา อ๋อ
ใช่ หลังจากนั้นเธอพยายามประสานตำรวจต่อให้มาดักรอซะ
แล้วก็ส่งเบอร์หลานสาวให้ตำรวจหวังว่าเดี๋ยวจะคงจะคุยกันประสานกัน
ค่ะจากนั้นหลานสาวก็ส่งมือถือให้คนขับรถน่ะแล้วบอกพี่กัด
แต่ตำรวจเข้าใจผิดว่าคนขับรถคือคนร้ายก็เลยบอกให้ จอดรถ เอา
ตอนนั้นอยู่บนมอเตอร์เวย์กว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ผู้ชายหัวเกลียนนั้นน่ะมันขอไปเข้าห้องน้ำแล้วมันไปเลยไง

ชัดเจนนะคะหนูซูมแล้วที่หนูลงเฟซบุ๊คไปค่อนข้างจะชัดเจน
คือถ้าสืบได้จริงก็หนูว่าไม่น่ายากนะถ้าเกิดว่า ถ้าถ้าจริงก็ไม่น่าจะให้อภัย
เพราะว่า มันน่ากลัวมัน ส่อแววโรคจิตเนาะแบบนี้เนาะ
เออแล้วก็ถ้าเป็นตำรวจปลอมก็อยากจะให้คนอื่นแบบเออจะได้
จะได้คนอื่นระวังด้วยแล้วก็ทางท่านตำรวจก็จะได้ไม่ต้องแบบเสียชื่อด้วย
นี่แหละฮะคือคนขับเนี่ย
ยังไม่ได้แจ้งความนะและอยู่ระหว่างหารือแต่ส่วนตัวคิดว่าคนร้ายที่สวมเสื้อ
มั่ง แล้วเห็นผู้หญิงหลับก็ไปทำอะไรเขาเฮ้ยไม่แมนอย่าไปทำแบบนี้ไม่แมนนะครับ อ่า ครับ
แต่ว่าผมอยากให้น้องผู้หญิงแจ้งตำรวจนะอยากให้แจ้งตำรวจอยากให้เป็นคดี
อยากจะให้ตามตัวคนร้ายให้ได้ครับ ใช่ค่ะเพราะว่าก็มีภาพถ่ายด้วยไง ได้เห็นแล้วมันน่าจะตามตัวได้